มีหนุ่มคนหนึ่งเพิ่งออกจากคุกมาไปเที่ยวสถานบันเทิง
เดินออกมาที่ลานจอดรถไปมีเรื่องชกต่อยกันกับอีกกลุ่มหนึ่ง
ถูกเขาชักปืนใส่เสียชีวิตเลยครับ
ตำรวจสพแสนศุกร์พร้อมกับกู้ภัยไตรคุณธรรมเข้าไป
อำเภอเมืองชนบุรีครับพบกองเลือดกระจาย
บริเวณลานจอดรถด้านหลังนะฮะซึ่งมีเสื้อชุ่มเลือดกองอยู่
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนจุดสามแปด สองปลอก
ส่วนคนเจ็บสองคนคือนายวิรพัฒน์นัทวีหรือว่าเดี่ยว
ซึ่งจะพ้นโทษเพิ่งจะพ้นโทษออกมา
ถูกยิงเข้าที่ท้ายทอยหนึ่งนัดเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนทางด้านของเพื่อนคือนายพานุพันธ์อินทริสหรือว่าโน้ต
ถูกยิงเข้าที่ชายโครงขวาคนนี้ก็อาการสาหัสนะครับ
สอบถามนายสมนึกพุทธรัฐมีบาดแผลแตกที่คิ้วขวาก็อ้างว่า
มาเที่ยวนะฮะสถานบันเทิงที่นี่นะครับอยู่ที่ในกาแล็กซี่บางแสนนี่แหละ
กำลังจะกลับถูกชกเลยมีเรื่องกันก็ถูกชกไปหลายที
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนประมาณสามนัดตัวเองก็เมาแล้วงงไปหมดเลยครับ
เรื่องต้นก็ทราบว่ากลุ่มผู้ยิงเนี่ยมาเที่ยวแล้วมีเรื่องกับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง
แล้วก็ชกต่อยกันที่ลานจอดรถนะฮะแต่ว่าถูกยิงโดยคู่กรณี
หลังจากก่อเหตุก็มีการขึ้นรถ แล้วก็ขึ้นรถแวนไม่ทราบ
ี่ห้อหลบหายไปแล้วก็ทะเบียนก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามจับกลุ่มคนร้ายดำเนินคดีนะครับ